ดูอีกสักที่กันแล้วกันนะครับทีนี้หลับในฮะถนนแจ้งวัฒนะในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์พุ่งชนร้านค้าริมทางนะครับบาดเจ็บไปคนนึงนะครับ
นี่ฮะ ฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ยจะเห็นว่าชนท้ายกระบะคันหนึ่งก่อน แล้วก็พุ่งถลายมาตรงนี้เลยนะครับ
พุ่งชนร้านค้าที่อยู่ข้างทางนะครับ มาจากถนนแจ้งวัฒนะ
หน้าห้าแยกปากเกร็ดนะครับแล้วก็ไปเฉียวชนท้ายรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
โอ้โหนี่ครับ ไปชนป้ายของโรงพยาบาลสัตว์แถวนั้นด้วยนะครับ
ข้าวของพังเสียหายหมดคือร้านตรงนี้คือร้านหอยทอดผัดไทย นะ ค่ะ
แต่โชคดีที่ตอนนั้นเขาปิดแล้ว เลยไม่มีคนอยู่แล้วก็ไม่ได้พุ่งถลายเข้าไป
ถึงร้านที่อยู่ข้างทางเนี่ยฮะไม่งั้นอาจจะหนักกว่านี้นะครับ
มีคนเจ็บหนึ่งคนนะครับเป็นผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับนะครับ
สพปะเกร็ดนนทบุรีนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
คนขับรถที่พุ่งเข้ามาเป็นผู้หญิงนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับ
บอกว่าขับรถมาจากเมืองทองธานีจะกลับบ้านแถวราชพฤกษ์
แล้วเกิดหลับในค่ะนี่ฮะเกิดหลับในก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถกระบะ
แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนร้านค้าข้างทางต่อนะฮะ